สาวสวยเลิศเชิดปังกันมากดีกว่านะคะสำหรับดาเอ็นโดฟินค่ะ
นี้บอกเลยมีลูกไปแล้วแต่ความแซ่บนี่ไม่แผ่วนะจ๊ะ
เพิ่งคลอดลูกชายคนแรกไปน้องเดเมียน
ห้าเดือนกว่าแล้วแต่ว่าคุณแม่เขาคืนร่าง
พร้อมสวยสับออกงานกับคุณสามีแล้วนะคะล่าสุดแม่ดาค่ะ
ควงสามีสุดหล่อคุณเดนิสนะคะมาเฉิดฉายบนงานพรมแดง
พร้อมเผยแพลนปั๊มทายาทคนที่สองเพราะว่าวิแม่แม่มีจะมีลูกคนที่สอง
มีเลยลูกคนแรกเพิ่งห้าเดือนนะ เออเปิดปุ๊บปั๊บเอาเลยอะ
ชดนะคะแม่ดาเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
อยากมีมากเพราะตัวเองเนี่ยแม่เขาสามเจ็ดสามแปดแล้ว
ถ้าช้ากว่านี้อาจจะมีลูกคนที่สองเนี่ยมันไม่ทันใช้จริงจริงโดยตอนนี้ค่ะ
ดาเนี่ยกับสามีขอเคลียร์คิวงานทั้งหมดเลยนะทั้งงานหลักทำเพลงกับค่ายของตัวเอง
รวมไปถึงซิงเกิ้ลใหม่ที่ทำป้อนค่ายแกรมมี่ด้วย เรียกว่าถ้างานลงตัวเมื่อไหร่นะ
ตอนนี้พ่อแม่ก็เริ่มอยู่ตัวเริ่มโอเคแล้วแล้วก็ มีต่อเลยแล้วกัน
ยาก ถ้าเราผ่านคนแรกมาได้อะคนที่สองเราจะสบายนะ ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าปีหน้ามีงานอะไรติดค้างอะไรใครไว้ทำก่อนไหม เคลียร์งานนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรือนขวัญจะไปร้องเพลงแทนพี่ดาได้ อ๋อเหรอ ว่าจะแบบว่าสักเพลง หนึ่งบทเพลง ไม่ไหวจริง ๆ แม่ ไม่ไม่ได้เลย นิดนึงนะแม่นะสามีคุณแม่หล่อ